ราชบุรีนะคะเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นค่ะเขาเคยมีปัญหากันมาก่อนนะคะ
แต่ว่ามาเจอกันที่ร้านร้านหนึ่งอีกครั้งเคลียร์กันสักทีสิ
แต่เคลียร์กันไม่ลงตัวอีกแล้วนะคะคนทะเลาะกันยังไงก็ทะเลาะกันเหมือนเดิมเนี่ยนะคะ
ควักปืนออกมายิงกันค่ะวัยรุ่นหนึ่งคนอายุสิบเก้าปีได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ก็คือถูกยิงที่ชายโครงด้านซ้ายกระสุนมันไปเจาะไตข้างซ้าย
ตอนนี้อาการสาหัสผ่าตัดแล้วนะคะเอาไตทิ้งต้องเอาไตทิ้งออกไปเลย
ด้านซ้ายเนี่ยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มเก้ากันยายนที่ผ่านมา
บริเวณแยกห้วยชินศรีตำบลอ่างทองอำเภอเมืองราชบุรีค่ะ
ตำรวจไปควบคุมตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุใช้ปืนยิงกันเนี่ยได้ช่วงเช้าเมื่อวานนี้
พบว่าเป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองนะคะ
ชื่อว่านายโจ้หลังก่อเหตุ
ใช้อาวุธปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดยิงในตอส
อายุสิบเก้าปีเข้าที่ชายโครงด้านซ้ายหนึ่งนัดตอนนี้

สาเหตุเนื่องจากในโต้มือยิงกับนายตอสเนี่ย
ที่เป็นคนถูกยิงตอนนี้บาดเจ็บสาหัส
เคยมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อน
และก่อนเกิดเหตุมาเจอกันที่ร้านร้านหนึ่งนะคะ
ทะเลาะวิวาดกันอีกชกต่อยกันอีก
แต่กลุ่มของนายโจ้มือยิงมีสามคน
กลุ่มในตอสมีมากกว่าประมาณสิบคน
กลุ่มในตอสเนี่ยรุมทำร้ายกลุ่มนายโจ้
นายโจ้เห็นว่าคนน้อยกว่าสู้ไม่ได้
ใช้อาวุธปืนที่พกมายิงออกไป
แล้วมันไปถูกในตอสที่ชายโครงด้านซ้ายหนึ่งนัด
จากนั้นนายโจ้ยิงแล้วหลบหนีไปค่ะ
มาดูอาการของในตอสนะคะตอนนี้ในตอสวัยรุ่นอายุสิบเก้าปีที่ถูกยิงเนี่ยล่าสุดอาการยังสาหั
ต้องตัดไตข้างซ้ายลำไส้และกระเพาะบางส่วนทิ้งไป
และเป็นการผ่าตัดรอบที่สามแล้วที่โรงพยาบาลราชบุรีค่ะ
หลังตำรวจจับกลุ่มคนร้ายที่เป็นวัยรุ่นอายุ สิบเจ็ด ปีได้
เบื้องต้นข้อหาก็คือพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

ก็จะเชิญเจ้าหน้าที่จากสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำต่อไปค่ะ